คุณผู้ชมฮะมาดูเหตุการณ์ประทึกบนท้องถนน
ซึ่งเมื่อกี้คุณรัชพรเกริ่นไว้นะ

ขับเร็วด้วยขับมาได้ยังไงไม่รู้
เพราะมันเป็นเลนสวนทางคนอื่นเขา
อันตรายมากไปดูคลิปกันนะฮะ
ตอนแรกที่ดูเผินก็นึกว่าก็ปกตินี่คุณ
ก็รถที่ขับตามถนนตามปกติ
แต่ทีนี้ดูไปดูมาดูอย่างพิจารณาแล้ว
อีกคันนั้นมันสวนทางคนอื่นเขา
ผิดกฎหมายผิดกฎจราจร
อันตรายเกิดอุบัติเหตุใครตาย
นั่นน่ะสิ นะฮะนี่ครับคุณผู้ชมฮะ
เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นช่วงสามทุ่มของวันที่สิบสองมกราคมที่ผ่านมานะครับ
บริเวณถนนสายสามสิบหกจากแยกสะพานต่างระดับนะฮะ
นี่เขาพยายามที่จะบีบให้คุณอะ
หันกลับไปทางที่ถูกต้องแล้วเนี่ยเขาอุตส่าห์บีบเลนค่ะ

เขาอุตส่าห์เบียดมาแล้วให้คุณรู้ว่าคุณกำลังขับผิดนะฮะ
นี่ครับผู้สื่อข่าวของเราได้พูดคุยกับเจ้าของคลิป

แล้วก็บอกว่าโอ้โหรถคันนั้นขับสวนเลนคนอื่นสี่สิบกิโลเมตรคุณ

นี่คุณอัครพงศ์ดอกเคนนะเล่าให้ฟังบอกว่า
คืนเกิดเหตุผมกับเพื่อนรุ่นน้องขี่มอเตอร์ไซค

แต่เมื่อมาถึงถนนสายสามสิบหกแยกมาบคานะครับ
มาบขาบระยองมุ่งหน้าไปทางพัทยาเนี่ยนะฮะ

รถเก๋งสปอร์ตหรูขับสวนเลนย้อนสอนเขานี่หว่า
มาด้วยความเร็วทีนี้เขาเลยตัดสินใจฮะ

ซึ่งจากบริเวณแยกมาบขามาถึงแยกขนำไร่เนี่ย
ระยะทางก็กว่า ยี่สิบ กิโลเมตรแล้วนะครับ
ผู้ใช้รถใช้ถนนคันอื่นที่เขาขับถูกทาง
พยายามทั้งบีบแตรทั้งบีบเลน

และให้คุณวนรถกลับไป
ใช้เส้นทางปกติซะแต่ไม่เป็นผลครับ
รถคันนี้นะคุณฝืนขับต่อไป

ผู้สื่อข่าวของเราติดต่อไปยังอีกคนหนึ่ง

ที่ขับรถอยู่บนถนนในวันเกิดเหตุเหมือนกัน
เขาบอกโอ้โหผมก็เกือบจะชนเขาเหมือนกัน
ต้องหักหลบรถที่ขับย้อนสอนมาอย่างกระทันหันนะฮะ
ทำให้รถผมไปชนเข้ากับเสายางสีส้ม

จนทำให้สเกิร์ตรถของผมแตกได้รับความเสียหายนะครับ
คิดว่าจะมีรถลงจากสะพานมาหรอกพี่ ทีนี้เราก็เอะใจทำไมมันเป็นแสงไฟสีขาวท้ายรถมันจะไม่เป็นแสงสีขาวใช่ไหมพี่ พอเขาลงสะพานมาเอ้านี่มันรถย้อนสอนมานี่ ผมก็เลย
หลบไปเลนกลางแล้วเขาก็หักหลบตามรถผมมาอีกครับผมก็หักหลบไปเลนซ้ายสุดแล้วเขาก็หักไปเลน
ขวาเหมือนเดิมแล้วเขาก็ปื๊ดไปเลย แล้วเราก็เลยไปโดน ไปโดน เสายาง ใช่เสา
เหตุการณ์นี้คาดว่ายังไม่มีคนไปแจ้งความนะคุณนะ
ไม่งั้นถ้าแจ้งความอันนี้เป็นหลักฐานได้เป็นอย่างดีเลย
ผมยุเลยพี่เทพประธานไปแจ้งความหน่อย
เพราะว่ารถของพี่ก็เสียหายเหมือนกันจากการหักหลบนะครับ

แจ้งความแล้วตำรวจจะได้ตามรถคันนี้ตามคนขับให้เจอนะฮะ

ฟ์บอกอุ๊ยพี่เบิร์ดพี่กะเต็นหายไปไหน